ฉันเปิดดูเนี่ยเป็นลักษณะของเก้าอาการป่วยที่ไม่ควรขับรถ

เพราะว่าการขับรถไปสักพักถ้าเป็นโรคลงชัก

เหมือนที่ภูเก็ตเลยค่ะผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะไป

รถเสียหลักแล้วไปพุ่งชนสถานกักตัวผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

พังทั้งรถพังทั้งสถานที่นะคะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ระมัดระวังให้ดีนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชักนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นเรือนจำเก่า
ปรับปรุงเป็นสถานที่กักตัวผู้ป่วยโควิดสิบเก้าค่ะ

ตำรวจกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บหลายรายค่ะ

ชื่อว่านางสาวโมวาอายุสามสิบปีสัญชาติเมียนมาค่ะ
เป็นล่ามแปลภาษาที่มาช่วยงานที่สถาบันกักตัว
และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ

ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะทะเบียนสุราธานีค่ะ
สภาพชนอัดติดกับประตูรั้ว
ทั้งรถทั้งรั้วพังเสียหาย
คนขับรถกระบะชื่อว่านายอำพลสมหวัง
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สนสพเมืองภูเก็ตนะคะ
นายอำพลขับรถกระบะคนขับรถกระบะเขาเล่าให้ฟังว่าขับรถกระบะคันนี้มาตามถนนมนตรีมุ่งหน้ากลับบ้านพักที่ชุมชนโกมารพัฒน์ค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้วค่ะ
เมื่อมาถึงบริเวณสามแยกเรือนจำเก่า
อาการชักเกร็งมาค่ะจากโรคลมชัก
โอ้โหทำให้ไม่สามารถควบคุมรถได้
เสียหลักพุ่งชนด้านหน้าของสถานที่กากตัว
ขณะที่รถกระบะพุ่งเข้าชนค่ะ
ยืนอยู่ในจุดนั้นด้วยทำให้ได้รับบาดเจ็บกันไปนะคะ
ตำรวจจะสอบปากคำคนขับรถกระบะ

แต่ว่าเบื้องต้นก็คืออย่างที่เขาบอกเขารู้ตัวไงคะเขาเกิดอาการลมชักและการลมชักพอเวลา
เกิดขึ้นเนี่ยมันควบคุมตัวเองมันควบคุมไม่ได้นะคะเอามันมีมีอีกนะคะมีอีกถึงเก้าโรคด้วยกันนะคะที่เป็นโรคที่เขาบอกว่าไม่ควรขับรถค่ะ ควบคุมไม่ได้